โฆษกของนายเฟตุลเลาะกุเลน ผู้นำทางศาสนาที่ลี้ภัยอยู่ในสหรัฐระบุ
ว่าการปราบปรามฝ่ายตรงข้ามของรัฐบาลตุรกีหลังการรัฐประหารที่ล้มเหลว
คล้ายกับยุคฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของนาซี
ขณะที่ประธานพิธีตุรกีก็ได้เดินหน้าประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นเวลา สาม เดือน
ในวันนี้นายเรเจป เทยิป แอร์โดอาน ประธานาธิบดีตุรกีได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นเวลา สาม เดือนนะครับ
ซึ่งก็จะเป็นการให้อำนาจแก่ประธานธิบดีและคณะรัฐมนตรี ประกาศใช้กฎหมายโดยไม่จำเป็นต้องผ่านความเห็นชอบจากสภา
หลังจากที่ได้เกิดความพยายามก่อรัฐประหารแต่ไม่สำเร็จเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
โดยนายแอโดอานได้ระบุว่ารัฐบาลจำเป็นต้องถอนรากถอนโคน เครือข่ายองค์กรก่อการร้ายที่เกี่ยวข้องกับความพยายามในการทำรัฐประหาร
อีกทั้งยังได้กล่าวว่าการอยู่ใต้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
จะทำให้ประชาชนปลอดภัยเป็นประชาธิปไตยอยู่ภายใต้กฎหมายตามหลักการสิทธิและเสรีภาพ
ส่วนที่จตุรัสคิซิเลซึ่งตั้งอยู่ใจกลางกรุงอังการาก็ได้
มีกลุ่มผู้สนับสนุนนายอาโดอาหลายพันคนออกมารวมตัวกัน
เพื่อฟังประธานธิบดีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
โดยกลุ่มผู้สนับสนุนนายแอโดอานต่างมองนะครับว่า
การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นสิ่งที่จำเป็น
เพราะว่าจะทำให้ประเทศหลุดพ้นจากวิกฤตได้
พร้อมกล่าวว่านายแอโดอานคือผู้นำที่ประเทศต้องการในขณะนี้
ขณะที่ในวันนี้นายแอลอัสลานโดอาน
โศกประจำตัวของนายเฟตุลล็อกกูเลน
ผู้นำทางศาสนาที่ลิภัยอยู่ในสหรัฐ
ซึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความพยายามก่อรัฐประหารในครั้งนี้

ได้มีความพยายามในการจับกลุ่มและลงโทษผู้ที่สนับสนุนนายกูเลน

เนื่องจากกลุ่มผู้สนับสนุนนายกูเลนในกระทรวงยุติธรรมและตำรวจ
และนักธุรกิจที่ใกล้ชิดกับนายแอโดอาน
นายอัสลานโดอานยังได้ระบุอีกว่าการกวาดล้างและสั่งพักงานข้าราชการกว่า ห้าหมื่น คน
กับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในยุคแรกเริ่มของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โดยนาซี
ซึ่งนี่เป็นสัญญาณที่น่าหวาดกลัว
ก่อนหน้านี้รัฐมนตรีต่างประเทศของทั้งเนเทอร์แลนด์เยอรมนีและแคนาดา
ได้แสดงความกังวลต่อการปราบปรามฝ่ายตรงข้ามที่เกิดขึ้น
หลังการทำรัฐประหารล้มเหลวพร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลตุรกีเคารพกฎหมาย